วันนี้เชิญชวนร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดี

วันนี้เป็นวันจักรี หก เมษายน
เป็นวันที่คนไทยทุกคนจะได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี
รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบุรพกษัตริย์ไทย

ดังนั้นในช่วงแรกนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามรายงาน
ถึงความสำคัญของวันจักรีกันก่อนค่ะ สถาบันพระมหากษัตริย์ในพระมหาจักรีบรมราชวงศ์นั้น เราโชคดีอีกประการหนึ่งก็คือ พระเจ้า
แผ่นดินหรือพระมหากษัตริย์แต่พระองค์นั้นทรงมีพระปรีชาสามารถที่พอเหมาะกับยุคกับเวลา หก เมษายน พุทธศั
แห่งการก่อตั้งราชวงศ์จักรี
การเวลาล่วงมาถึง สองร้อยสามสิบสี่ ปี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทรงรวบรวมอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่นอย่างมั่นคง
ทรงปฏิบัติพระราชกรณีกิจน้อยใหญ่ตั้งแต่ทรงปราบอริราชศัตรู
ส่งสร้างความเป็นปึกแผ่นแห่งราชนาจักร
พร้อมกับทรงพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง
กล่าวได้ว่าเป็นรัชสมัย
ของการสร้างสรรค์ฟื้นฟูแห่งรัฐและวัฒนธรรมไทย
ในเวลาที่เราพบกับความเปลี่ยนแปลงของกระแสตะวันตก
ที่หลั่งไหลบ่าเข้ามาในเมืองไทยของเรา
รัชกาลที่สี่ที่ห้าซึ่งต่อเนื่องกันยาวหลายสิบปีเนี่ย
ก็เป็นเวลาที่เราเราปรับตัวได้ทันกันกับความเปลี่ยนแปลงนี้
การเข้ามาของวัฒนธรรมตะวันตกเหล่านั้น
จวบจนรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี
ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพัน
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระราชอำนาจตามวิถีประชาธิปไตย
และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ
เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
กว่าสองศัตวรรษที่ประสบนิกรไทยได้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข
ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
ด้วยพระบรมีของพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีทั้งเก้ารัชกาลนั้น
พระองค์ล้วนปกครองประเทศและธรรมนุบำรุงบ้านเมืองด้วยพระปีชาสามารถ
และมีพระมหากรุณาธิคุณทรงนำชาติไทยผ่านพ้นพยันตรายและภาวะวิกฤตทั้งปวง
รักษาเอกราชให้อยู่อย่างสงบสุขร่มเย็นมาทุกยุคทุกสมัย